มาดูผลจากโควิดสิบเก้านะครับ
แล้วคนก็ไม่มีตังค์ในการจับจ่ายซื้อของ
แต่ทีนี้ครับที่ตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานี
เขาบอกอ้าวใครได้รับความเดือดร้อนมาที่ตลาดนี้เลย
ไม่ต้องซื้อข้าวของไปนะ ให้มาทำอะไรรู้ไหมคุณ ให้มารับสินค้ากันแบบฟรี ๆ เลย นี่ตลาดอิ่มบุญวัดตานีนะครับ ค่ะ ทำอะไรคะ โอ้โห
นี่แหละฮะตั้งอยู่ภายในวัดตานีนรสโมสรถนนปัตตานีพิรมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
จริงเปิดขายผักสดปลาอาหารทะเลหมูเห็ดเป็ดไก่
และสินค้าอีกมากมายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า
แต่จะเรียกเปิดขายก็ไม่ได้เพราะอันนี้เป็นการมอบเป็นการแจกเลย
เหมือนคุณมาช้อปปิ้งแหละมาซื้อแหละแต่ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ
มาที่วัดไม่ต้องพกกระเป๋าเงินมาแต่อย่าลืมพกถุงผ้าใส่ของมาด้วย
สามารถเลือกอาหารสดทุกอย่างเพื่อนำไปปรุงเป็นอาหาร
ทานกันได้ทั้งครอบครัวโดยไม่ต้องใช้จ่ายเงินแต่บาทเดียวนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดนะฮะคือพระสิริ จริยาลังการเลยเนี่ยฮะ
ท่านก็บอกว่าเดิมวัดได้ทำโรงทานแจกอาหารกล่อง
ละ หนึ่งพันสองร้อย กล่องให้กับผู้ที่เดือดร้อนตกงาน
ไม่มีเงินซื้ออาหารตลอดเวลาสองเดือนที่ผ่านมา
ต่อมามีการปรับเปลี่ยนมาทำเป็นตลาดสดอิ่มบุญ
เพื่อให้ประชาชนที่รับความลำบากเดือดร้อนเนี่ย
แล้วก็มาเลือกอาหารนำไปปรุงเอง
ปัจจุบันมีลูกค้ามาอุดหนุนวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน
เราจะเรียกเป็นลูกค้าได้ไหมเพราะเขาไม่ต้องจ่ายตังค์นะฮะ
โดยตลาดจะเปิดแปดโมงเช้าเพื่อให้ประชาชนมาเข้าตลาด
พอมาถึงก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อน
ให้ล้างไม้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อน
แล้วก็รับคูปองพระคุณเจ้าก็แจกคูปองให้สามใบ
สำหรับไปซื้อผักสดได้หนึ่งใบ

แล้วก็ซื้อข้าวสารเครื่องปรุงได้หนึ่งใบ
ก็ครบเอาไปปรุงเป็นอาหารได้เลย
เปิดให้ช็อปพร้อมกันเวลา เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงครับ สดอิ่มบุญวัดตานี ฟรีทุกรายการนะครับ
เปิดบริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงตลาดวาย ที่เราทำอย่างนี้เพราะว่า คนจะได้เอาอาหารสดๆเราแยกอาหารออกเป็นสามหมวด หมวดหนึ่งคือผัก หมวดที่สองคือหมวดเนื้อ
หมวดที่สามคือหมวดข้าวสารอาหารประจำห้องครัว
ทุกกลุ่ม เพราะฉะนั้นเรามีคูปองสามใบ
สำหรับสินค้าต่างพืชผักอาหารสดแบบนี้นะครับ
ทางวัดจริงได้รับบริจาคมา

แล้วก็นักธุรกิจใจบุญในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
มอบให้กับตลาดอิ่มบุญแห่งนี้
แล้วก็มาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเองในตลาดด้วยนะ
บางทีคนใจดีใจบุญมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเองเลย

ก็เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้อง

อย่างหนึ่งที่เห็นคือทุกศาสนาจริง
เราแบ่งปันกันทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมที่ปัตตานีเนี่ยนะคะ

เป็นตัวอย่างให้กับตลาดอื่นได้อีกด้วยนะฮะ